ดังนั้นสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์แห่งการสร้างความปรองดองนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะมีทุกวันเลยค่ะ
พักการเมืองก็จะไล่เรียงกันไปเข้าร่วมหารือแล้วก็มีข้อเสนอแนะในการสร้างความปรองดองนะคะ

การสร้างความปรองดองกลายเป็นสิ่งที่ถูกจับตามองอีกครั้ง
เมื่อรัฐบาลเดินหน้าตั้งคณะกรรมการบริหารราชการแผ่นดิน
ตามกรอบการปฏิรูปประเทศหรือปยป.
จะต้องเดินหน้ารับฟังความคิดเห็นจากพรรคการเมืองและประชาชนทั่วประเทศ
ก่อนสรุปเป็นข้อตกลงร่วมกันในการสร้างความปรองดองหลังจากนี้
ซึ่งคณะทำงานถือเลิกวันวาเลนไทน์เทียบเชิญพรรคความหวังใหม่
พรรคเครือข่ายชาวนาแห่งประเทศไทย
และพรรคคนธรรมดาแห่งประเทศไทยเข้ามาพูดคุยเป็นลำดับแรก
ก่อนที่ตลอดทั้งสัปดาห์นี้พรรคชาติพัฒนาพรรคชาติไทยพัฒนา
และพรรคประชาธิปัตย์จะต่อแถวเข้าคิวเพื่อตอบคำถามตามลำดับ
โดยทุกพักจะต้องตอบคำถามสิบข้อที่เกี่ยวกับแนวทางการสร้างความปรองดองในแต่ละด้าน
เช่นด้านการเมืองจะถามถึงแนวทางการแก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างสันติวิธี
ด้านกฎหมายจะถามถึงทางออกต่อการไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรม
และด้านสื่อมวลชนที่จะถามถึงแนวทางในการไม่ใช้สื่อ
เป็นเครื่องมือในการสร้างความขัดแย้ง
นายกรัฐมนตรียืนยันว่าการสร้างความปรองดองในเวทีนี้
ไม่ใช่เวทีเพื่อฟอกตัวหรือให้เครดิตใคร
แต่เป็นการพูดคุยเพื่อหาทางออก
และส่วนตัวก็มั่นใจในตัวพลเอกประวิตรที่จะผลักดัน
วทางปรองดองได้สำเร็จ ปรองดองสำคัญผมก็เชื่อมั่นท่านรองนายกรัฐมนตรีประวิตรนะ ก็อย่าไปกดดันท่านนักเลยสินะเดี๋ยวท่านก็เลยหมดกำลังใจพอดีนะจับผิดจับถูกตลอดเวลาอย่างท่านตั้งใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ไม่ใช่ว่าเออมันจะปรองดองได้สามเดือน มันเกิดมาปัญหามันรากเหง้ามันจากอะไร
แล้วมันเกิดมากี่ปีจะทำยังไง อะไรที่มันจะทำได้ก่อน อะไรที่จะต้องทำต่อไป
การปรองดองผมบอกแล้วไม่ใช่ปรองดองเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
มันปรองดอง เอ่อ เขาเรียกอะไร ปรองดองเพื่อให้ปัญหาต่างๆนั้นมันเอาปัญหาทุกอย่างมามาคลี่ลงออก
และอะไรที่จะต้องไปปฏิรูปอะไรที่จะต้องไปเดินหน้าตามยุทธศาสตร์ชาติอะไรก็ว่าไปนะ
ขณะที่พลเอกประวิทย์ยืนยันว่าเวทีที่กำลังจะเกิดขึ้น
เป็นการรับฟังความคิดเห็นเพียงอย่างเดียว
ฝ่ายรัฐบาลจะไม่เข้าไปถกเถียงหรือชี้นำ
ทั้งหมดเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในการพูดคุยให้เกิดขึ้น
ไม่ได้ไปคุยกับเขานะผมอยากให้เขาพูดแสดงข้อคิดเห็นว่าในอนาคต
ผมไม่ได้ไปเถียงกับใครเนี่ยนะครับ
คณะทำงานเนี่ยก็จะไม่ไปเถียงกับใครเลย
มีแต่ทางฝ่ายที่จะมาให้ข้อคิดเห็นว่า
อนาคตที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติต่อไปเนี่ย
ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับท่านก็บอกมา
แล้วก็เราก็จะมาทำเป็น มาบริการประเด็นทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ถึงจะมามาดำเนินการนะฮะว่ามาเป็นข้อข้อคิดเห็นร่วมกัน
รัฐบาลก็คาดหวังผลลัพธ์จากการพูดคุย
จากทั้งฝ่ายการเมืองและประชาชน
น่าจะได้เห็นข้อตกลงร่วมกัน
ในการสร้างความปรองดองให้กับประเทศ
ภายใน สาม เดือนหลังจากนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน